ไปเลยนะคะอุ้ยไม่ว่าจะทานอะไรหรือว่าจะมีงานปาร์ตี้แบบไหนอุณหภูมิช่วงนี้ลดลงนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะอุณหภูมิทั่วไทยลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะจะเห็นว่าช่วงเช้าๆภาคเหนือและภาคอีสานเขายังเขียวเหมือนเดิมแต่จะบอกว่าวันนี้นะ หนาวยันภาคใต้เลยค่ะมีสีเขียวบางๆแบบนี้แสดงว่าอุณหภูมิเย็นๆในช่วงเช้าแต่พอพูดถึงความหนาวความเย็นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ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
ทั้งประเทศแทบจะไม่มีเลยนะคะภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้
แหมได้หายใจหายคอกันนะคะแต่ว่าภาคเหนือกับภาคใต้เนี่ยก็จะมีฝนได้ช่วงบ่าย
แต่ว่าเป็นลักษณะที่ฝนค่อนข้างบางมากหรืออาจจะไม่เกิดเลยนะคะ
ลมช่วงนี้ค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดพา
เอาความหนาวเย็นเข้ามาสู่ประเทศไทยอย่างต่อเนื่องและแถมวันนี้กำลังแรงขึ้นด้วย
อกจากนี้มีลมตะวันตกจากตอนบนนะคะพัดเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทย
อาจจะทำให้เกิดฝนได้เล็กน้อยในพื้นที่ภาคเหนือ
ส่วนคลื่นค่ะเหมาะแก่การท่องเที่ยวมากเลยอะ
สีขาวสีฟ้าเนี่ยไม่เกินหนึ่งเมตรเลยนะคะทั้งสองฝั่งเลยทั้งอันดามันและอ่าวไทยตรงนี้ค่ะ
แต่จะมีนิดเดียวอุ๊ยทองคำออกไปหน่อยอ๋อไม่ออกเหรอ
เอาแถวนี้แหละค่ะแถวนราธิวาสนะคะจุดนั้นถ้ามีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนอกจากคนจะป่วยแล้ว สัตว์ก็อาจจะป่วยได้เช่นกันนะคะ